จากอดีตห้างดังที่รุ่งโรจน์ที่สุดในย่านบางลำพู สู่ตำนานวังมัจฉา Unseen Thailand ที่โด่งดังไปทั่วโลก
ห้างแห่งแรกๆของไทยในย่านบางลำพู มีบันไดเลื่อนและมีลิฟต์แก
วที่เคยโดดเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าห้าง
ห้างแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี
มีจุดเริ่มต้นมาจากการขออนุญาตก่อสร้างในปี สองพันห้า

เจ้าของห้างคือนายแก้วผูกทวนทอง
โดยขอเช่าที่กับคนในตระกูลยุคล
หลังจากก่อสร้างได้เพียงหนึ่งปี
ได้มีการขออนุญาตต่อเติมในปี สองพันห้า
และทางกรุงเทพมหานครไม่อนุญาต
แต่ทางห้างก็ไม่ฟัง กลับฝ่าฝืนคำสั่ง
และเปิดดำเนินกิจการเรื่อยมา
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กรุงเทพมหานครได้ฟ้องศาล

ตั้งแต่ชั้นที่ ห้า ถึงชั้นที่ สิบเอ็ด

ฝ่าฝืนบทบัญญัติกรุงเทพมหานคร
และพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร

มีการต่อสู้คดียืดเยื้อและยาวนาน

ให้บริษัทแก้วฟ้าและพรรคพวก

ตั้งแต่ชั้น ห้า ถึงชั้นที่ สิบเอ็ด

ยังปล่อยให้พ่อค้าแม่ค้าเช่าพื้นที่
ส่วนชั้นที่ หนึ่ง ถึงชั้นที่ สี่
ประกอบกิจการตามปกติ
จนกระทั่งช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที

ฝันร้ายได้มาเยือนพ่อค้าแม่ค้าภายในห้าง

และเหล็กกองขนาดมหึมา

แปด เพราะความสะเพร่าของทีมรื้อถอน

จากชั้นที่ เก้า ถึงชั้นที่ สิบเอ็ด
มากองรวมกันที่บริเวณใจกลางชั้น แปด

เสียงกรีดร้องดังไปทั่วบริเวณ

กลายเป็นผงฝุ่นฟุ้งทั่วห้าง

ทำให้ห้างที่เคยรุ่งโรจน์ที่สุดแห่งหนึ่ง

และชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง

ห้างถูกปิดทิ้งร้างหลายปี

ก็เกิดน้ำท่วมขังเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่

เพื่อหวังกำจัดแหล่งเพาะพันยุง
แต่ใครจะคิดว่าปลาเหล่านั้นได้ขยายพันธุ์จนเป็นวังมัจฉา
ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สอง
ทางสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครจึงมีคำสั่งปิดตึกร้างอย่างเป็นทางการ
แต่ก็ยังมีคนแอบนำอาหารปลาไปให้อย่างคึกคัก
สุดท้ายทางกรุงเทพมหานครจึงประสานกรมประมงให้ช่วยขนย้ายปลากว่า สองพัน ตัวออกไป
พร้อมกับสูบน้ำที่ท่วมขังออกทั้งหมด
ได้ร่วมกับอาจารย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร
พร้อมด้วยประชาคมและชมรมในท้องถิ่น
เพื่อบอกเล่าความเป็นมาและมนต์เสน่ห์ของบางลำพูที่ยังมีอีกหลายอย่างเก็บซ่อนอยู่
ขอบคุณทุกคนที่รับรับความรับของเรา